ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
วันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
วันนี้เรื่องที่เราจะพูดคุยกันหลากหลายเรื่องราวแน่นอนนะคะ
เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่วันนี้ไทยรัฐเพิ่งจัดงานแถลงข่าวไป
เป็นโครงการพิเศษค่ะโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปเลย
จัดโครงการขึ้นมาชื่อว่าไทยรัฐร่วมประสบกรณิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อค่ะ
ก็หนังสือพิมพ์โครงการพิเศษจะทำขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ

ใช่ค่ะจะเริ่มวันที่ สิบสาม วันแรก
คือไทยรัฐเนี่ยบอกก่อนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทำดีมากนะ
เก็บเป็นที่ระลึกเก็บเป็นประวัติศาสตร์รวบรวมเหตุการณ์จริง
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ
ขายฉบับละเท่าไหร่ขึ้นราคาไหม
ไม่ค่ะฉบับละสิบบาทเท่าเดิมคุณผู้ชม

บาทจริงข่าวสารครบถ้วนทั้งหมด
แต่ว่าคุณผู้ชมหรือผู้อ่านเนี่ยนะคะ
จะได้ภาพพระบรมชายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินชื่อดัง สิบห้า

โอ้โหนี่ขายสิบบาท

เป็นฉบับพิเศษไม่มีโอกาสไหนอีกแล้ว

แถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ก็คุณผู้ชมเนี่ยทราบข่าวกันบ้างแล้ว

เพราะว่าถ้าในกรุงเทพปริมณฑลเราก็อาจจะหาซื้อได้ผ่านทางไลน์แมนนะคะส่วนทั่ว
ไปต่างจังหวัดก็ติดต่อขอซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปเริ่ม สิบสาม ตุลาคม สิบ บาทเท่าเดิมนะคุณผู้ชม ใครคือใครๆก็ต้องต้องจ้องแล้วล่ะ นะ แล้วก็ ยอดพิมพ์ก็ต้องพิมพ์สูงขึ้นนะ ค่ะ
เพราะว่าคนทุกคนอยากได้คือเก็บไว้เป็นที่ระลึก เป็นครั้งเดียว
ที่เรียกว่าผลงานภาพที่ขึ้นหน้าปกของไทยรัฐโครงการพิเศษเนี่ยนะคะก็ได้ศิลปินแห่งชาติมาช่วยวาด
อย่างอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ก็มา
ก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม อยู่วัดร่องขุ่นไงคะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ก็มี ลีลาของ อาจารย์ อาจารย์ก็ฝากผลงานนี้ไว้ด้วย เอ๊ะแกอยู่ที่ไหนนะอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย เออที่ชอบ ใช่ไหมที่ แกชอบด่าใช่ไหม โอ้ โอเคโอเคโอเคก็วันนี้ประธานเจ้าหน้าที่ บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ปคือคุณวัชระวัชรพล

กล่าวว่าเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรไทยรัฐกรุ๊ปได้จัดทำโครงการพิเศษเพื่อบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ
ให้ประชาชนชาวไทยได้รับรู้
เก็บเป็นที่ระลึกผ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในโครงการไทยรัฐร่วมประสบนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษทำขึ้นในวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลา
ประกอบด้วยหนังสือพิมพ์ปกพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
เป็นผลงานของศิลปินอย่างที่คุณนิวได้บอก
โอ้โหนี่ผมจ้องเก็บไม่ใช่ผมเก็บคนเดียวนะ
ผมก็จะไปเก็บไปให้กับผู้หยงผู้ใหญ่ผมด้วย
คือโดยปกติก็คงซื้อกันอยู่แล้วล่ะ
แต่จะขายดีไหมเนี่ย

ใช่ค่ะก็คงต้องมีการจองกันอีกอย่างแน่นอนนะคะ
ยังไงก็ต้องลองติดต่อดูนะ
แล้วเขามีอะไรคุณนิวจำไม่ได้เหรอ

มีอะไรกล้องโทรศัพท์เรา
คุณผู้ชมได้ดาวน์โหลดหรือยังโหลดเข้าไปเลยนะคะ
สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในแอปพลิเคชันนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมจะได้หน้าตาแบบนี้นะ
เพื่อบันทึก ข้อมูลทางประวัติศาสตร์

ให้ประสบนิกรไทยได้รับรู้
รวมทั้งอยากมอบไว้ให้เป็นสมบัติของชาติ
สำหรับคนไทยรุ่นหลังได้ใช้ศึกษา
นอกจากความพิเศษของหนังสือพิมพ์ตลอดโครงการ

พระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสเก็บรักษาไว้

และยังมีบทความการพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของแต่ละฉบับ
ที่มีการร้อยเลียงถ้อยคำงดงามต่อเนื่องทั้งสิบห้าวัน

อันนี้เป็นคงจะเป็นโครงการที่ใหญ่

ปีที่แล้วนี่ก็คือจะครบปีแล้วคุณผู้ชม
ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่หนังสือพิมพ์ธรรมดา
เป็นหนังสือพิมพ์มีชีวิตหนังสือพิมพ์ที่มีแสงสีเสียงสื่อผสมกราฟิก

ถ้าในวงการหนังสือพิมพ์ด้วยกันเนี่ยจะเห็นว่าไทยรัฐทำอย่างชัดเจนเลย
แล้วที่เกิดชาวบ้านเขาอยากจะ ไปดูกันเนี่ย
อยากจะเห็นอยากจะไปดูด้วยตาเลย

นะยี่สิบหกตุลาใช่ไหม ซึ่งเป็นวันงานนะ ใช่ค่ะ

แล้วก็มีจะไปตรงพื้นที่ไหนได้บ้าง

ที่จะรองรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมงาน

มี สิบสี่ จุดด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
จุดเนี่ยก็จะกระจายตามเส้นทางต่าง
แต่ละพื้นที่ก็มากหน่อยน้อยหน่อยแล้ว

และพระเมรุมาตรจำลองสวนนครา
ภิรมได้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คน
จุดสองท่าเตียนถึงแยกเชตุพล สองพัน กว่าคน
สาม วงเวียนรอดอถึงแยกหลักเมือง
เดี๋ยว ตรง ตรงตรงนี้คุณคุณนิวครับ จุดสี่ ค่ะ
ท่าเตียนนี่ถ้าจะน้อยนะ
คือตรงนี้ต้องเน้นให้ประชาชนหน่อย
ค่ะ คือจุดแรกนี่คุณว่าท่าช้างใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าช้างท่าเตียนจุดนี้ได้หมื่นหกเลย

ถ้าอยากจะมาตรงนี้คือตัวสำคัญครับ
คือ สิบสี่ จุดที่จะรองรับประชาชนทั้งหมด
สองแสนห้าหมื่นคนนะฮะ
จุดแรกเนี่ยที่คุณนิวว่าคือท่าช้างท่าเตียน
นะฮะหมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ ใช่

ก็ท่าเตียนตรงแยกเชตุพลนะฮะ

เพราะว่า ก็สมัยก่อนคือโดนไฟไหม้ใหญ่
จนเตียนเลยเขาเรียกเลยเรียกท่าเตียน

ค่ะ ส่วนที่ไหนอีกจุดที่สาม
มาหน่อยวงเวียนรอดอถึงแยกหลักเมืองนี้ได้เยอะหน่อยนะ
โอ้โหนี่ก็เยอะนะครับร่วมสองหมื่นห้านะฮะ
หรือจะเขยิบไปอีกจุดหนึ่งแยกหลักเมืองถึงสะพานผ่านพิภพ

จากนั้นสนามหลวงด้านทิศเหนือได้อีก สามหมื่นสองพัน คนเลยค่ะ
แต่แยกหกนี่ผมแนะนำก็น้อยอีกนะ
แยกพระจันทร์โรงละครแห่งชาติ

จุดแปดถนนราชดำเนินกลางแยกคอกวัวถึงพระเมรุมาตรจำลองกองสลากเก่า

นราชดำเนินกลางแยกคอกวัวถึงวงเวียนอนุสวรีประชาธิปไตยหนึ่ง
แปดพันแปดร้อย คน อืมนี่นะคะ วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ครับ จุดที่สิบ
ถึงแยกสะพานผ่านฟ้า อันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ คน จุดนี้จุดถนนสี่แยกใหญ่ โอ้นี่เยอะ ครับ ครับ
จุดที่ สิบเอ็ด ถนนราชดำเนินนอกจากสะพานผ่านฟ้าถึงสะพานมัฆวาน สองหมื่น คน
จุดต่อไปสะพานมะควานถึงจุดตัดแยกพระลานพระราชวังดุสิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คน
จุดที่สิบสามพระลานพระราชวังดุสิตหรือว่าตรงจุดพระเมรุมาตรจำลอง หนึ่งหมื่น คน
และจุดที่ สิบสี่ นะคะ ก็คือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าถึงแยกอรุณอมรินทร์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
รวมแล้วเนี่ยจะสามารถรองรับประชาชนได้ สองแสนห้าหมื่น กว่าคน
ครับเรื่องนี้ครับประชาชนทั่วไปก็คงจะได้ทราบนะฮะสิบสี่จุด
ใครจะไปตรงจุดไหน นะฮะแล้วก็จะเตรียมตัว ห้องน้ำห้องท่าก็คงจะมี

แถวถนนเข้าสารโรงแรมต่างเขาว่าเต็มหมดแล้วนะ

จองเต็มหมดแล้วครับเพราะว่าครั้งเดียวในประวัติศาสตร์จริงครับ
หลายคนที่พลาดนะฮะก็ปิดไปตั้งแต่วันที่ห้าตุลานะฮะวันนี้เป็นวันสำคัญ
คือวันที่ ยี่สิบหก ก็จุดต่างๆให้ศึกษาให้ดี
เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดไปคนคงจะเยอะ
แล้วก็ทางรัฐบาลเขาก็มีวางกำลัง
แล้วก็ได้แนะนำว่าทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ จุดเนี่ยจุดใหญ่ๆก็จุดที่ไหน ค่ะ
ถ้าจุดเล็กจุดน้อยก็อย่าไปกันเยอะนะครับ
ก็เอาที่สะดวกหรือว่าใครอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้
ก็จะมีข้อมูลหลายข้อมูลให้เราได้ศึกษากัน
เอาล่ะอัปเดตเรื่องสำคัญช่วงแรกไว้เท่านี้พักกันก่อน
แต่ว่าช่วงหน้ายังมีเรื่องฮอตให้เราตีแสกหน้ากัน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์กันต่อคุณผู้ชม
เกริ่นเอาไว้ว่าจะพูดถึงเรื่องเครื่องดื่ม

ผมก็กินเบียร์สะดวกขึ้นนะ

ก็ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่น

คือเบียร์สดเนี่ยมันไม่เหมือนเบียร์กระป๋องเบียร์ขวดนะรสชาติต่าง

นะครับเพราะเบียร์สดเนี่ยโดยปกติก็
ถังหนึ่งก็คงจะได้ประมาณไม่เกิน

เขากดให้หรือเรากดเอง

เขากดแล้วก็ถือเบียร์มา
กินเหมือนกินเหมือนเป็นน้ำอัดลมนะครับ

ร้านสะดวกซื้อก็บอกอยู่แล้ว

มันคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำอย่างนี้ได้เหรอ

เพราะว่าจะเมาเมื่อไหร่ก็แวะมา
มันไม่ใช่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ
มันเมาเมื่อไหร่อยากเมาเมื่อไหร่ก็แวะมานะ แวะ ได้นะ ครับ เอ้าเขาเขาขายกี่โมงล่ะ เออเขามีกำหนดอยู่เนี่ย ทางเขาก็มี แวะได้ เรื่อยๆ ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมคะ เออ เอาแต่ว่า สโลแกน ระบุไว้
เราต้องตั้งหลักกันอย่างนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับว่า

เขาเริ่มต้นมาจากคอนเซ็ปต์ที่ว่า
เวลาที่คุณจะไปในซูเปอร์มาร์เก็ต
คุณต้องไปจอดรถถูกไหมไหนจะหาที่จอดรถ
ไหนจะแวะเข้าไปซื้อของเล็กน้อยเนี่ยโอ้โหคิวก็ยาว
ร้านก็ใหญ่ของก็เยอะมาก เขาเลยตั้งชื่อคำว่า
ภาษาไทยแปลว่าสะดวกสบาย ก็ร้านต่างๆเหล่านี้
ก็จะมาอยู่ใกล้กับท่านล่ะครับถูกไหมร้านตรงนี้เดินไปก็ซื้อ
อยากจะแวะซื้ออะไรก็ซื้อนมซื้อน้ำซื้ออะไรที่มัน
แพงกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่ก็ถือว่ามันสะดวก

ร้านต่างที่ว่าเป็นร้านดั้งเดิม

มีการบริหารการจัดการที่ดีคุณนิวครับ
สมมุติละกันว่าเขามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่ที่ส่วนกลาง
สมมุติว่าเขาขายช็อกโกแลตไปห้าชิ้นสิบชิ้น

เขาก็จะไปดังอยู่ที่ส่วนกลาง

เขาก็จะส่งมาให้เลยช็อกโกแลตพร้อมกับของอื่นที่ขาดอยู่

ดังนั้นระบบการบริหารจัดการเนี่ย

คุณบริหารสต๊อกคุณไม่ใช่แบบร้านโชว์
มานั่งจดบัญชีเอาแบบนี้ไม่ทัน
ของเก่าเก่าวางไว้
นะกว่าจะขายได้ร้านก็ไม่ได้ติดแอร์

ขายของอะไรก็เดี๋ยวก็ขายเอาตามใจชอบ

แต่ร้านคอนวีเนียนหนึ่งเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
ค่ะแล้วก็มีมาตรฐานการบริหารจัดการต่างอย่างดี
อาดไฟส่องแสงจะที่ชุมชนไหนร้านไหน
เดินไปทั่วทุกหัวระแหงมีหมดล่ะครับ
สะดวกไหม สะดวกต่อมาก็คิดอย่างนี้นะครับคุณนิวครับ สะดวก

บริษัทที่เป็น คอนวีเนสโตเนี่ยเปิดไปกี่สาขา
เก้า เก้าพันกว่าจะหมื่นแล้วไหม โอ้โหเป็นหมื่นน่ะ
เอาอย่างนี้ละกันเซเว่นนี่แหละเป็นหมื่นนะครับ
ก็เป็นบริษัทซึ่งแหมใครนะ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถูกไหมครับมีการบริหารการจัดการอย่างที่บอก
ทั้งเป็นระบบทั้งเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติ
นะคือนอกจากที่ประเทศไทยแล้วเขายังจะไปซื้อหุ้นอยู่ประเทศอื่นด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นบริษัทก็ไม่มีสัญชาติหรอกครับ
อย่าไปบอกเลยว่าอวดอ้างว่าเป็นสัญชาติไทย
บริษัทต่างเหล่านี้เป็นบริษัทที่เรียกว่าบริษัทข้ามชาติ
บริษัทข้ามชาติก็คือบริษัทซึ่งไม่มีสัญชาติ
ผมต้องพูดถูก ทำธุรกิจที่ประเทศไหนก็ได้
ถูกไหมครับทั่วโลกไปอยู่ประเทศไหนก็ไปตั้งบริษัทนั้นในสัญชาตินั้น
คือบริษัทข้ามชาติเนี่ยก็มักจะคิดถึงอันหนึ่งครับ

กำไรครับคิดถึงจีเงินเม็ดเงินอย่างเดียวล่ะครับอย่างอื่นคิดน้อย
ไม่ได้คิดมากหรอกครับอุ้ยคนไทยนี่คงจะไอ้นั่นหรือเปล่า
ขายไม่ได้เอาเบียร์สดไปมันจะผิดอะไร
เขาก็ใช้ผ้าใบคุมไว้ไม่เห็นโลโก้ตามกฎหมายกำหนด
ถูกไหมครับขายมันก็
ดก็ไม่ได้กดเองนะพนักงานเขากดให้
ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่เหมือนตู้หยอดเหรียญ
แบบนั้นไม่ได้ ทีนี้กฎหมายเขามีกำหนดไว้
คือบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะก็มักจะศึกษากฎหมายเป็นอย่างดี
ถูกไหมเพราะเขาต้องมีทีมกฎหมาย

แล้วเป็น ไงคะ นะครับ อ่าอ่านให้ฟังว่ามันมีช่องว่าง
และบริษัทข้ามชาตินี่วันทั้งวันมันไม่คิดอะไรหรอกครับ
คิดหาตัวจะกำไร ได้ยังไง เหรอคะ?คิดเรื่องเงินอย่างเดียว
คิดเรื่องเงินอย่างเดียวนะฮะ
พอคิดโปรเจกต์นี้ออกมาก็มีเบียร์ ฝั่งสองฝั่งแล้วครับ
มีเบียร์ใครเป็นคู่แข่งกับเบียร์ช้างกับเบียร์สิงนะ
เบียร์สิงอีกก็เอาเข้าทางเซเว่น
เบียร์ช้างอีกก็จะเข้าทางแฟเมอรี่ เออนะฮะสรุปแล้ว
ศึกสงคราม เออนะมันเป็นเรื่องของทุนนะครับ
เอาล่ะครับทีนี้เรามาดูคุยกันเรื่องความเหมาะสมใช่ไหม

มาตรา สามสิบ นะในพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสอง
เขาบอกว่าตีความไว้ว่าไอ้การวางเครื่องกดเบียร์สดเนี่ย
ในร้านที่เขาออกมาเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเขาเนี่ย
ไปกดเบียร์สดในร้านเซเว่นเนี่ยนะ
ไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายผิดกฎหมายเพราะอะไรคะ?
ก็เพราะว่าเขาห้ามขายในมาตรา
เนี่ยก็ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย สาม วิธีการ

ห้ามขาย ผ่านเครื่องขายอัตโนมัติ

เร่ขาย เร่ ขาย หมายความว่าจะเอาไว้แล้วก็เร่ขายไปนะเอาไว้เป็นถังแช่ไหมแล้วก็เข็นขาย เออนะเร่ ขายอ๋อ อย่างงั้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามเล่ขายข้อที่สอง

เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมการขายไม่ได้
เช่นผมขายสามกระป๋องเลย

เจ้าหน้าที่เขาระบุว่านี่ไม่เข้าข่าย
เครื่องวางกดเบียร์
เครื่องขายอัตโนมัติก็ไม่เข้าเลขขายก็ไม่เข้า
ไม่เข้า เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามตู้หยอดเหรียญสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลดราคาก็ไม่ได้ลด
แต่เนื่องจากกรณีนี้พนักงานเป็นผู้กดและขายให้กับลูกค้า

รู้สึกว่าเข้าข้างในทุนเสียเหลือเกินนะนี่แหละนะ
อันนี้เขาบอกเจ้าหน้าที่เขาบอกไม่ผิด
ก็ร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ต้องปรับปรุงเครื่องกดเบียร์
โดยนำผ้ามาปิดเครื่องหมายการค้าเสียนะ
ก็ไม่พบกระทำความผิดตามมาตราสามสิบ
คือห้ามโฆษณาก็มีผ้าปิดแล้ว
คือไม่มียี่ห้ออะไรบ่งบอกว่าขายอะไรนะฮะ
ที่นี่นะผมเคยดูหลายทีแล้ว
ผมเขาบอกนะศรีถนนชัยเยอะจริงนะ

เพราะแต่ละคนมันตีกฎหมายแบบศรีถนนชัย

เขาว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายคืออะไร?

บางเวลาบางเวลาไม่ให้ขาย
ไปซื้อก่อนห้าโมงเขาไม่ขาย
หรือเจตนารมณ์อื่นของการควบคุมเหล้าควบคุมเบียร์เนี่ย
มันคืออะไรครับมันคือการให้เข้าถึงยาก
ถูกไหมครับกำหนดอายุ กำหนดเวลา ใช่ ค่ะ
มันไม่ได้ว่าจะกำหนดว่าแหมต้องเอา ไม่ขายเนี่ยต้องให้พนักงานมากด

คือหลักการของกฎหมายเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือเพื่อให้เข้าถึงยาก
การเข้าถึงยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์
มันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นส่วนดีเลยนะไม่ใช่ขายนม
กินไปเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเกิดไปขับรถชนเดี๋ยวเกิดมีเรื่อง

เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของกฎหมายเขาให้เข้าถึงยาก
นี่คือหัวใจเสียก่อนดังนั้นสิ่งต่างที่ตามมาเนี่ยเป็นการที่ทำให้
การเข้าถึงแอลกอฮอล์เนี่ยมันยาก ไม่ว่าอายุ ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าการโฆษณา
ก็กดเบียร์สดให้นะเอาให้ผม
ผมจะกินในเซเว่นไหม
ไม่นะครับผมก็ต้องเดินออกไปกินเหมือนกับกินเครื่องดื่ม

มันก็ไม่ได้มีที่นั่งให้เสมอไปนะในเซเว่น
นะคุณรู้ไหมว่าอย่างนี้

แปลว่าไม่มีนอกจากอเมริกาห้ามทำ

สมมุติแล้วกันว่าสมมุติว่าคุณกินที่ร้านอาหาร

แล้วคุณมีแก้วเหล้าแก้วเบียร์นะ
คุณออกไปกินข้างฟุตบาทออกไปยืนหน้าร้าน
ได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เขาก็ไม่ให้
ผิดเพราะว่า เห็นไหมครับ
ก็นี่คือสิ่งที่กฎหมายมันแตกต่างกันไงล่ะครับ
ระหว่างกฎหมายไทยกับกฎหมายฝรั่ง
เจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยเขาให้คุณกินอยู่ภายในที่
ดังนั้นหัวใจก็คือเขาไม่ให้คุณถือเหล้า
ถือเบียร์ออกมาถือเดินกินข้างถนน
มันไม่ใช่วิถีค่ะ
ไอ้การที่เขาไม่ให้คุณกิน

ก็หมายความว่าให้คุณกินในสถานที่ที่จัดไว้
การที่คุณเดินถือออกมาในที่สาธารณะเนี่ย

เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนอื่นหรือเยาวชนได้เห็น
นี่คือหัวใจซึ่งแน่นอนครับทุกอย่างเป็นไปตาม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณกดเบียร์ที่เซเว่น

ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะครับคุณก็ต้องถือออกมากินข้างนอก
การที่เอาถือออกมากินข้างนอกเนี่ย

คุณก็ต้องมีคนเห็นใช่ไหมครับว่าคุณกิน

สิ่งที่ดีไหมว่าโอ้โห

ในเมื่อคุณออกกฎหมายซะเยอะแยะไปหมด
ในการห้ามทั้งเวลาห้ามทั้งคนนะ

เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าประเทศไทยเขาห้ามกินกี่ที่

ท้ายสุดแล้วหัวใจมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ
เขาเป็นบริษัทข้ามชาติเขาต้องได้กำไรอยู่แล้ว
ว่าจะขายอะไรที่มันได้กำไรดี

แหมมันขายจนหมดแล้วเนี่ยนะ
ก็ขายแอลกอฮอล์แล้วกันขายเบียร์เบียร์สดไปเลย
ไม่รู้คิดได้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า
คือจุดคิดของบริษัทต่างเหล่านี้
เป็นบริษัทข้ามชาติเป็นบริษัททุนข้ามชาติ
ซึ่งเราเข้าใจวิธีคิดอยู่แล้วคือเขาไม่คิดอะไรหรอกครับ

แต่ว่าคนบริโภคคนที่ชอบเขาอาจจะชอบก็ได้
ทีนี้ออกมาพูดในเบรกถัดไป
ว่าในแง่ของบริษัทข้ามชาติที่คิดในเรื่องเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับกำไร ค่ะ
และคิดถึงชุมชนคิดถึงสังคม

เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ
เพราะว่าวิธีคิดมันมีวิธีคิด
ในเบรกหน้าเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ว่า
นักธุรกิจแบบเซเว่นเขาคิดยังไงบ้าง

สักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เบียร์จะขายในร้านสะดวกซื้อมันจะกลายเป็นสะดวกเมาไปหรือเปล่า
คุณชุวิตก็ช่วยให้เราได้คิดดูนะคะว่าเอ๊ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะกลยุทธ์กลวิธีการตลาดของนักธุรกิจ

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีให้ถูกจุด
เป็นบริษัทที่ทำประกอบธุรกิจ

ในขณะเดียวที่กฎหมายการควบคุมเกี่ยวกับแอลกอฮอล์เนี่ย
เขาก็กำหนดไว้ว่าให้เข้าถึงยาก
ถ้าไม่ถึงเข้าถึงยากเจตนารมณ์ระบุทั้งอายุคนจะดื่มเหล้า
ระบุทั้งเวลา ห้ามโฆษณา ห้ามเล่ขาย

แต่มันก็มีศรีถนนชัยคิดได้ล่ะครับ
อย่างนี้มันไม่ผิดกฎหมายนะ
เพราะว่าเวลาจะขายเนี่ยมันเป็นเครื่องกดเบียร์ในเซเว่น
กดเขาก็ไม่ได้ว่าให้กดมีพนักงานมากด
กดเสร็จไม่บอกต่อแล้วครับว่ามันจะกินที่ไหน

ซึ่งผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาห้าม
เขาห้ามแม้กระทั่งว่าคุณกินเหล้าอยู่ในสถานที่
แล้วคุณถือแก้วออกไปกินหน้าฟุตบาท

ร้านนั้นถูกปิดครับ อันนี้ก็คือกฎหมายมันต่างกัน
และที่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่ค่อยมีสถิศรีถนนชัยเยอะ
แต่เมืองไทยมันมีเยอะทีนี้ผมจะพูดต่อไป
ถึงเรื่องของการควบคุมกฎหมายแอลกอฮอล์
เขากฎหมายเขากำหนดด้วยว่าถ้าเกิดคุณขายแอลกอฮอล
คุณจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นเช่นจะไปขายน้ำอื่น
ได้ไหมได้ไหมล่ะถูกไหมล่ะจะมาโฆษณาจะมาอะไร
คือเราต้องเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ตัวนี้คือการควบคุมการโฆษณาของแอลกอฮอล์ด้วยถูกไม่ถูก

คุณเอาไอ้พวกดารามาได้ไหมล่ะ
ดารามากินเบียร์โดนไหมล่ะ โดนถูกไหม กันเยอะแล้วนี่ที่ผ่านมา
คุณโฆษณาได้ไหม ไม่ได้อีก ไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวนี้ลำบาก เออทีนี้วิ
ธีคิดของพวกในทุนพวกเนี่ยไซเว่นมันก็คิดว่าเอ๊ะ

อย่างนี้ก็มีช่องว่างอยู่นี่เห็นไหมครับ
เห็นความร้ายกาดหรือยังครับ
ในขณะเดียวกันถ้าผมพูดลึกลงไป
อย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไว้ใน พูดในเบรกที่แล้ว ค่ะ
นี่เขาเคยมีโครงการมีวัดในเซเว่นด้วยนะคุณรู้ไหม
มีวัดในเซเว่น เออเนี่ย นิมนต์พระมาอย่างนี้เหรอคะ?
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเขาเป็นโครงการของผู้บริหารเขา
เพื่อให้มองเห็นว่าแหมเขาเป็นคนดีสีสังคมเหลือเกินนะฮะ
เขาทำโครงการนะฮะ โครงการเนี่ยเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่น

เขาว่าเป็นคนที่เปรียบด้วยพระพุทธศาสนาสามารถขัดกล่าวให้เป็นคนดี
ส่งเสริมคนในสังคมเป็นคนเก่งคนดีจึงได้ดำเนินการปฏิบัติธรรมนำสมัย
ยกวัดมาไว้ในเซเว่นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองห้า
จำได้ไหมครับ ต้องจำได้แน่นอนเพราะว่าโครงการนี้โอ้เซเว่นเขาทำเอาหน้าเอาตา
แล้วขึ้นรั้วเลยบอกว่าเรายกวัดมาไว้ในเซเว่
ตอนนี้ก็ต้องเอาแอลกอฮอลเอาเบียร์เอาเหล้ามาขายในวัดด้วยแล้วล่ะครับโอ้โหสนุกกันใหญ่
เขาบอกว่าจะเชิดชูพุทธศาสนาส่งเสริมให้คนในสังคมน้อมนำคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตอนนี้ก็คงจะเอาเหล้าชนกันแล้วครับเบียร์ชนกัน
มาเป็นหลักปฏิบัติในการครองตนในทางที่ชอบ

คุณเห็นหรือยังเห็นหัวใจของนายทุนหรือยังวันหนึ่งเขาพูดเรื่องพระพุทธศาสนา
เขาก็บอกว่าจะเอาวัดเอามาไว้ในเซเว่น
วันหนึ่งหกคนไม่พูดถึงแล้วเขาก็เอาเหล้าเอาเบียร์มาไว้ในเซเว่นเอามาขาย
แล้วก็บอกว่านี่มันเป็นช่องว่าง
เจ้าหน้าที่เองก็บอกอุ๊ยมันทำอะไรไม่ได้
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเครื่องขายอัตโนมัติมันไม่ได้เล่ขายมันไม่ได้ผิดมาตราสามสิบ สามสิบสองของพรบควบคุมแอลกอฮอล์

เขาบอกว่าเขาอันนี้เป็นโครงการของเขานะยกวัดมาในเซเว่นเนี่ย
มุ่งมั่นในการดำเนินการโครงการมีผู้สนใจร่วมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก
นิมนต์พระสงฆ์มาเทศนาสามสัปดาห์
คุณคิดดูแล้วกันคิดได้ยังไง
พอคิดเสร็จตอนนั้นบอกว่าเอาวัดมาในเซเว่น
ตอนนี้อีกคิดแล้วเอ๊ะแม่งเอาเหล้าเอาเบียร์มาขายดีกว่าเบียร์สด
กลมกลืนกับสังคมไทยสังคมไทยเข้าวัดทำบุญจะอำนวยความสะดวกบุญให้ถึงที่

เห็นว่ามันเป็นการเข้าถึงยากอย่างที่ผมบอก
ทั้งเวลาเขากำหนดทั้งอายุเขากำหนดทั้งโฆษณาเขากำหนด
แต่คุณก็ยังหาช่องทางเล็กเอาเครื่องกดมันไม่ผิด
คืออันนี้ผมต้องโทษใครไม่ได้ต้องโทษผู้บริหาร
เหตุที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดเนี่ยให้คนอย่างเซเว่นเนี่ยเขาเข้าใจ
ก็คือควบคุมตลาดหมื่นกว่าแห่ง
คุณนิวครับถ้าเกิดขายเบียร์เนี่ยหมื่นกว่าที่มันจะขายได้สักเท่าไหร่
โอ้โหมหาศาลเบียร์สดนะขายกันโอ้โหไม่ต้องห่วงหรอก
เว่นขายอะไรก็ขายได้ มันก็เหมือนกับการ
บางคนเข้ามานินทาบอกว่าเอาอะไรไปเสนอเซเว่น
เผลอปุ๊บเซเว่นอีทำเอง เออนะ
อะไรตรงไหนที่เขาขายดีเซเว่นเขามีสองอย่างใช่ไหม
เขามีแบบขายแฟนฉายแล้วก็มีแบบทำเอง
อันไหนที่ตรงไหนที่เขาเป็นแฟนฉายแล้วขายดี
มีทำเองเซเว่นทำเองมาเปิดใกล้เลย
คือเห็นไหมผมต้องบอกว่าหัวคิดของเซเว่นนี้
คิดแต่เรื่องการค้านะวันในอดีต
ก็เคยพูดเรื่องเรายกวัดมาไว้ในเซเว่น
พูดเรื่องปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้
วันนี้มาเอาเล่าเรื่องเล่าเรื่องเบียร์ไม่สนแล้ว
อันนี้มันเป็นช่องทางที่ทำมาหากินได้นี่
ดังนั้นนโยบายอย่างนี้
เว่นต้องคิดครับเพราะเซเว่นไม่ใช่ร้านที่แบบว่า
โชว์หวยทั่วไป ใครก็เดินเข้าได้ ไม่ใช่ร้านที่

ยกวัดมาไว้ในเซเว่นแล้วตอนนี้ทำไมยกเบียร์สดมาล่ะ
อาจจะต้องคิดกันใหม่
ประการที่สองนะคุณนิวนะท่านผู้ชมนะ
พอกินเบียร์และยกออกไป
เบียร์สดอะมันจะไปใส่ถุงได้ไหมล่ะ
ก็ต้องใส่แก้วแล้วก็ต้องออกไปเดินกิน

มีมีเซเว่นใกล้โรงเรียนเยอะแยะ

แล้วเดินถือออกมาเล่ออกมาแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปพูดถึงกฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ย

กฎหมายมันมีช่องเว้นวักอยู่แล้ว

ซึ่งคุณจะรอเสียบอยู่แล้ว

พอคุณซื้อปุ๊บคุณต้องถือแก้วออกมากินข้างนอก

ใกล้วัดใกล้โรงเรียน
อันนี้ถ้าผมมาดูกฎหมายนะ

กำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในสถานที่หรือบริเวณดังต่อไปนี้

ก็แสดงว่าถ้าเกิดซื้อจากเซเว่นแล้วเดินออกมาเนี่ย
แล้วถ้าไอ้เซเว่นอยู่ข้างวัดเนี่ยหนึ่ง
วัดสถานที่ปฏิบัติธรรม
สถานที่บริการสาธารณสุขของรัฐ

สถานที่บริการน้ำมัน

สถานที่อื่นที่กำหนดโดยรัฐมนตรี

สถานที่ต่างเหล่านี้ห้าม
ทางต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญแล้ว
เขาก็ห้ามล่ะครับห้ามอะไร

ที่เขาถือขวดเบียร์เนี่ยและเอากระดาษถุงกระดาษเนี่ย
หุ้มไว้เพื่อไม่ให้เห็น

เขาไม่เห็นว่าไปถือบวชเบียร์โล่งแล้วดูดเอา
ไอ้แก้วเบียร์เนี่ยนะครับ
กดออกมาแล้วดื่มอย่างนี้

มีอะไรห่อหุ้มไหมนะฮะ

ซึ่งพรบของไทยเราเนี่ยควบคุมไว้เนี่ยก็มีการควบคุมไว้

ว่าคนบริหารแบบเซเว่นนี่คิดออกไหม
ถ้าคิดไม่ออกเราจะไปทำอะไรได้

เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครั้งหนึ่งก็บอกว่าเอาวัดกันมาหน่อยในเซเว่น
คราวนี้ก็จะเอาเบียร์สดเข้ามาแล้ว
เสิร์ฟกันสะดวกขนาดนี้เลยเหรอ?
ทีนี้คนถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าจริยธรรมจัญญาบัน
หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเส้นบางที่คนมันต้องมองออก
ถ้ามองไม่ออกกฎหมายไทยเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกครับ

เพราะอีวันทั้งวันนี้ก็ไปดูครับมีช่องตรงไหนเข้าได้บ้าง
ตรงนี้ไม่ได้เป็นเครื่องเล่ขายไม่ได้เล่ขายไม่ได้ขาย
เป็นเครื่องอัตโนมัตินะอันนี้ไม่ผิด
เพราะอะไรเพราะนี่มันเครื่องกด พนักงานกด แล้วก็พนักงานกดให้
ถ้าเก่งจริงเนี่ยทำไมไม่เอาไว้ในเคาน์เตอร์ไปเลยล่ะ
เออให้พนักงานกดไปเลยถูกไหมล่ะครับ
อันนี้มันวางอยู่ข้างนอกนะครับ
นานเข้าไปเนี่ยพนักงานไม่ว่างกดเองเอาแก้วมาเดี๋ยวกดเองเลย
อย่าไปทำเลยผมว่านะคุณนิวใช่ไหม
คนเราทำค้าขายธุรกิจมันทำได้ทุกอย่างแล้วครับ
แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ
ถ้าไม่มีความภูมิใจทำไปแล้วเนี่ยกฎหมายไม่ว่า
แต่ศิลธรรมเขาว่าเขาด่าเนี่ยจะเอาเงินไปทำไม
แต่อย่างที่ผมบอกเลยตั้งแต่ต้นแล้ว คนอย่างเซเว่นเนี่ยมันไม่คิดแล้วล่ะ
เพราะเป็นบริษัทข้ามชาติเมื่อเป็นบริษัทข้ามชาติก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นแล้วล่ะครับ
คิดแต่เรื่องกำไรอย่างเดียวคิดแต่ลูกจ้อเซ็งลี่อย่างเดียว
กำไรธุรกิจอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ค่อยสนหรอกครับ
นี่วันนี้คุณชูวิทย์ในฐานะก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง
ก็วิเคราะห์ในแง่มุมว่าการจะทำธุรกิจให้ได้กำไรเนี่ย
เขามีช่องทางกันแบบไหนแต่ขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงจริยธรรมจรรยาบรรณกันด้วย
วันนี้ได้ความรู้กันมากเลยคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะ
พรุ่งนี้ตีแสกหน้ากันใหม่กับหลากหลายประเด็นลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ